เขาก็ก้มหน้าเหมือนร้องไห้เขาก็ก้มหน้าเหมือนร้องไห้

คือเพื่อที่จะแวะไปหาหมอก่อนใช่ไหมครับ

เขาบอกว่าเขาฝันว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อันนี้สภาพแบบผู้หญิงตัวดำเมี่ยมพี่แจ๊ค
ผมยาวตัวสกปรกอะไรอย่างนี้

ตะโกนถามใครมาทำไม
ฝันเขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นพูดว่า

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มกับบรรยากาศวางเวงวางเวงแบบนี้
และบรรยากาศในค่ำคืนวันนี้เรายังอยู่กันในธีมเดิมครับ
ธีมสุดท้ายของเดือนมิถุนายน
เรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำเวรกรรมที่ต้องยอมรับ
ก่อนอื่นเลยฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ประสบการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือไปได้ยินได้ฟังมา

บรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าเย็นเยือกบรรยากาศวังเวงวังเวงแบบนี้และแขกรับเชิญที่จะมาปิดท้ายในธีมคุณไสยมนต์ดำเดือนนี้เขาพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมแล้ว
ดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นสินแสเขามีเรื่องมาฝากทุกท่านด้วยถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์หลอนๆประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาเพราะเขาเป็นสินแสเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยแล้ววันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับสินแสเอ็กซ์ครับสวัสดีครับผม

ผมนึกภาพจินตนาการภาพของซินแสเอ็กไว้เป็นซินแสแบบ ที่เราควรจะนึกถึงอะ

ดูเท่ดูแบบไม่เหมือนที่คิดว่าสินแสผมยังนึกถึง

ก็ อ้วนมีแบบอ้วนอะ แล้วก็จะถือถืออะไรนะ เข็มทิศ

สินแสเอ็กซ์ครับเคยโทรมาเล่าเรื่องสิงพิฆาตสารอาถรรพ์

เป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยไปดูห่วงจุ้ย

แล้วก็เอาเรื่องราวของคนนั้นนั้นที่เขาประสบพบเจอมามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตถามสินแสเอ็กซ์อย่างนี้ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวเรื่องผี
เกี่ยวกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เกี่ยวกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเกี่ยวยงกันไม่ใช่เรื่องแบบงมงายไม่ใช่เรื่องไร้สาระใช่ครับ
มันคือ ต้องบอกว่าห่วงจุ้ยมันคือหลักวิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับความเชื่อ ถูกต้อง
ธรณีวิทยาโหราศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยในการใช้ชีวิตของคนครับ
มันเลยทำให้เป็นฮวงจุ้ยขึ้นมาครับ
ตัวของสินแสครับเป็นสินแสอย่างนี้มานานหรือยัง
ถ้าต้องบอกว่าผมเป็นสินแสเนี่ยผมเป็นมาประมาณเจ็ดปี

ปีครับแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมจีนผมเป็นตั้งแต่เด็ก
เพราะอากงของผมคุณตาเนี่ยเขาเป็นคล้ายเป็นเลขาธิการของสมาคมเถงให้แห่งประเทศไทย
ก็คือเป็นสมาคมของคนจีนพ้นทะเล อากงผมก็จะรับหน้าที่เหมือนกับเป็นเหมือนคนคอยเขียนสาร ในสมาคมเมื่อสมัยก่อนนะครับ
คราวนี้ไอ้วัฒนธรรมจีนเกี่ยวกับเรื่องของอัคระหรือว่าคำกรอนมันก็เลยเชื่อมโยงไปยังศาสตร์วิชาต่าง
มันทำให้เราก็ซึมซับโดยไม่รู้ตัว
โอเคเราซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมจีนแต่การที่เราจะมาเป็นสินแสมันมายังไงอะ มัน
มันเริ่มต้นจากว่าที่บ้านก่อนครับมันมีเกี่ยวกับมันมีตำราอยู่เล่มหนึ่ง
มันเป็นตำราเกี่ยวกับเรื่องของพวกอัคระยันต์ของจีน แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูโงเห้ง นะครับ
มันมีแค่นั้นผมเองก็ไม่เคยเจอมันมาก่อนเหมือนกัน
จนกระทั่งวันหนึ่ง บ้านเนี่ยมีการขาย แล้วคราวนี้ผมเข้าไปบ้านเพื่อที่จะไปเอาของเก่า
ก็ไปเจอว่ามันมีตำราเล่มนี้เราไม่ทราบว่าคืออะไรครับพี่แจ๊ค

ช่วงนั้นพอดีว่าผมมีแฟนชาวเป็นชาวไต้หวัน

ครับผมคราวนี้ก็เลยผมก็เก็บเอาไว้ที่บ้าน
คราวนี้เขามาเยี่ยมผมที่บ้านผม
เขาพอดีเขาไปเจอพอดีเลย
เขาก็ทักผมแซวว่าเนี่ยมันเป็นหมอดูเหรอ
มีผมไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมวะ เรายังไม่รู้เลยคืออะไร
เล่มนี้มันคือหนังสือเกี่ยวกับเรื่องโงเห้งเกี่ยวกับเรื่องของโหลศาสตร์
จีน ผมว่าอ้าวก็ก็รู้แค่นี้แต่ก็ไม่ได้สนใจ ครับจนกระทั่งว่าเออมันมีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยที่ผมพยายามที่จะใช้ศาสตร์หลายๆอย่างเข้ามาปรับแก้ชีวิตตัวเอง ครับก็เลยนำพาให้ผมเนี่ยศึกษาตรงนี้พอศึกษาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ใช่เพราะว่ามันเป็น ครับ อืม ครับ ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้
ภาษาจีนนะพี่แจ๊คแล้วก็ต้องให้เขาที่เป็นแฟนผมเนี่ย

ที่ผมโดยคร่าวก่อนหลังจากที่พอรู้อะไรบางอย่างเล็กน้อยแล้วเนี่ย
เราก็มีการที่เชิญชวนเพื่อนหลายคนที่เขาเป็น

ทั้งจีนด้วยทั้งไทยด้วยทั้งอังกฤษด้วยเนี่ย

สุดท้ายแล้วเราก็ได้โครงสร้างของมัน

ผมมีโอกาสที่จะได้เจอผู้รู้ท่านหนึ่ง

แล้วช่วงนั้นเราเองเราก็มีวิกฤตบางอย่างในชีวิต
อาจารย์เองท่านก็เมตตาได้ถ่ายทอดวิชาที่ท่านได้ศึกษามาให้
ใช่ครับคราวนี้วิชาฮวงจุ้ยของผมเลยเนี่ย
มันเลยเป็นวิชาที่สิงคโปร์บวกโหรศาสตร์ของจีน

คำว่าประยุกต์ไงเป็นการผสมผสานกัน
ถูกต้องครับ โดยสังเกต อ่าโอเค อ่าฮะนี่คือเรื่องราวความเป็นมาของสินแสที่ถ้าดูข้างนอกอย่างเงี้ย
ผมว่าหลายคนดูไม่ออกว่าเป็นสินแสเป็นสินแสยุคใหม่แล้ว
ทีนี้เนี่ยเรื่องที่จะมานั่งพูดคุยในวันนี้ ฟังชื่อเรื่องแล้วเนี่ย ครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับห่วงจุ้ยป่ะ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวครับ
กูอยากเจอแก้ว เป็นเรื่องของใคร ครับ ต้องบอกว่าต้องเริ่มอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
พอดีว่าของผมเองเนี่ยเราจะมีแฟนเพจของเราใช่ไหมครับแล้วก็มีสมาชิกแล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยติดตามในแฟนเพจ
ทีนี้เนี่ยเมื่อระยะหนึ่งที่ผ่านมาผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณหกถึงเจ็ดเดือนก่อน ครับ
ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งทักเข้ามาปกติเลยครับไม่มีอะไร
เขาทักเข้ามาขอบูชาวัตถุมงคลของเราก็คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยันหนุนดวงหรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ผิดนะครับ
แอดมินต่อไปแล้วก็ก็จบไปเสร็จ อ่าไม่นานนักเนี่ยเขาก็ทักกลับมาอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการติดต่อให้ผมไปตรวจฮวงจุ้ยให้ที่บ้านเขา อืม
คราวนี้ก็มีโอกาสได้ดิวกันแล้วก็นัดแนะวันเวลาใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปที่บ้านเขา
ทีนี้หลังจากที่เรามีการตรวจฮวงจุ้ยจนจะเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ มีเวลานั่งพูดคุยกัน อืม
เนื่องจากว่าอาจจะคุยกันถูกคอเขาก็เลยเหมือนกับเล่าเรื่องความหลังของเขาให้ผมฟังก็เลยเป็นที่เป็นที่มาของเรื่องนี้
ครับ กูอยากเจอแก้ว กูอยากเจอแก้วเนี่ยนะ เออเออเออยังไง
อย่างนี้ครับสมาชิกท่านนี้นะครับที่ผมไปดูฮวงจุ้ยให้เนี่ยเขาเคยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติครับอ่าเป็นคนประเทศแคนาดานะครับ
ต้องบอกสมาชิกท่านนี้เขาชื่อคุณเอมนะครับแฟนเขาชื่อคุณเค
เขามีโอกาสได้พบเจอกันครับพี่แจ๊คแล้วก็ทั่วไปเลยฮะก็พูดคุยกันสารความสัมพันธ์
จนกระทั่งเหมือนความรักของทั้งคู่เนี่ยสุกงอมนะครับแล้วก็มีการชักชวนกันว่าเออถ้าอย่างเงี้ยไปย้ายไปอยู่ที่แคนาดากันไหมครับ
ต้องบอกก่อนครับคุณคุณเคที่เป็นแฟนของคุณคุณเอมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างรูปหล่อ นะครับแล้วก็เป็นเป็นคนมีธุรกิจ ก็มั่นคงนะครับ
ทีนี้ก็หลังจากที่ย้ายไปอยู่ที่แคนาดาแล้วนะครับ คุณเอมเองก็กับพ่อแม่ของคุณเคก็เหมือนกับรักใคร่กันดีเหมือนกับเขาชอบชอบลูกสะใภ้คนนี้ครับ
เรียกว่าสะใภ้ก็ได้เพราะว่าผมไม่ทราบว่าเขาจดทะเบียนกันหรือเปล่านะครับ เนื่องจากด้วยเรื่องด้วยแบบความเป็นคนไทยนะครับ
แล้วก็มีความแบบช่วยเหลือทำกับข้าวดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะชอบประทับใจกับกับคุณพ่อคุณแม่เขานี่รักกันมากเลยนะครับ
ก็ใช้ชีวิตอย่างลาบลื่นครับพี่แจ๊คไปไปช่วงหนึ่งทีนี้เนี่ยคุณเคเองเนี่ยเขาเขามีเพื่อนชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทย
เพื่อนชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยกับคุณเคเขาเป็นเหมือนหุ้นส่วนในการทำธุรกิจด้วยกัน เขาบอกว่าเขาก็เลยบอกคุณ คุณเอมว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะต้องขอตัวไปดูงานที่เมืองไทย สักสักแป๊บหนึ่งอ่า
แล้วก็ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านก็รอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคคุณเอมเขาก็พอดีเนื่องจากได้รับหน้าที่ใช่ไหมครับให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแลบ้านแล้วอาจจะเป็น
เป็นแม่บ้านอะ ใช่ครับ ดูแลบ้าน แล้วก็ดูแบบดูแล business ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ไปด้วยนะครับ คุณเคก็กลับมาที่เมืองไทยนะครับ
ก็ถ้าจำจำไม่ผิดตามที่คุณเอมเขาเล่าเนี่ยน่าจะประมาณสัก สองสามอาทิตย์เกือบเดือนอะไรเงี้ยครับ
ใจลอยมากขึ้นหลังจากที่กลับจากเมืองไทย
ใจลอยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ปกติเขาเป็นคน active กับงานมาก
แต่เขาเป็นปัจจุบันที่เขากลับมานะครับเขาเหมือนกับ
ขี้เกียจตื่นนอนทำอะไรก็ช้าเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีกระจิตกระใจนะครับ ทาง
ทางคุณเอมเขาก็ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกัน
แต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเหนื่อยอะเหมือนเขาเหนื่อยคุณเอมก็บอกว่าสงสัยยูไปเมืองไทย
แล้วก็อาจจะลุยงานหรือเปล่าไม่ค่อยได้นอนไหมอะไรอย่างนี้
ก็พักสักพักหนึ่งคงจะดีขึ้น ก็ผ่านไปสักเป็นระยะหนึ่งครับพี่แจ๊ค
คราวนี้มันเหมือนมีอาการแปลกเพิ่มขึ้น ก็คือ ตอนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบ
ร้อนหนาว แล้วเขาอยากที่จะแบบใช้ชีวิตกลางคืนมากเลย
ส่วนกลางวันเนี่ยเขาไม่อยากทำอะไรเลย คือเอาง่ายคือเน้นกลางคืน
กลางคืนมีชีวิตชีวาแต่กลางวันเนี่ยรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีแรง
แล้วก็ช่วงโพเพโพเพอะไรอย่างเงี้ยมีอาการแบบหนาวสั่นแล้วก็เหมือนจะเป็นไข้
แบบเขาเรียกว่าสถานร้อนสถานหนาวแต่ก็ไม่ถึงกับป่วย
คราวนี้ภรรยาเองแล้วก็คุณเอมเองเขาก็ถือว่าแบบเป็นห่วง
ก็เลยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับจนกระทั่งบอกว่าโอเค
ถ้ายูจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ไม่ดีนะจะต้องไปหาหมอ นะครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็รับปากว่าโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีเวลาเดี๋ยวเขาจะไปหาหมอ
เสร็จแล้วก็โอเคเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปอีกนะครับ
ทีนี้เนี่ยพี่แจ๊คมันก็ปกติดีนะมันไม่ได้มีอะไรแต่มีแต่อาการแบบนี้
แต่วันดีคืนดีพี่แจ๊คกลางคืน กลางคืนเขานอนกันสองคนใช่ไหมครับ
คุณเคเองเนี่ยเขาชอบมีอาการละเมอ
คือถ้าเป็นละเมอปกติอย่างเช่น ก็เข้าใจเนอะเหมือนงวงเงียอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ใช่มันละเมอจนกระทั่งเหมือนกับเดินเดินเข้าไปที่ประตูห้องน้ำ
แล้วเอาตัวไปติดกับประตูห้องน้ำ อุ้ยแล้วก็เดินอย่างนี้เลยอะ
คาอยู่อย่างนั้นตอนแรกตอนแรกตัวคุณคุณเอมเองเขาตื่นขึ้นมาเขาเห็นภาพนั้น
เขาก็รู้สึกว่ามันเขาจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่พอเดินไปหาแฟนเขาเนี่ยรู้สึกว่าแฟนเขาไม่ได้จะเปิดประตูนะ
เหมือนเอาตัวพิงห้องน้ำไว้ มันติดมันติด เหมือนจะเดินต่อแต่มันติด
ใช่เขาก็เลยเหมือนกับสะกิดดึงดึงแล้วก็ พาขึ้นมานั่งบนเตียง
แล้วก็ถามว่ายูเป็นอะไรเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
แต่รู้เหมือนกับว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้นอนอะมันเหมือนมันต้องการจะเดินไปสักที่นึงอะไรแบบนี้นะครับ
เขาบอกอะโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นก็โอเคเดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้เช้า
พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็มีการซักถามกันถึงเรื่องอาการว่าเป็นอย่างนี้นานนานหรือยัง
แต่ที่เพิ่งเห็นก็คือเพิ่งเห็นวันนี้นะแต่ยูไม่โอเคอย่างนี้นานหรือยัง
เขาบอกว่าเขารู้สึกช่วงนี้เขาดาวน์เขาคิดมากเขาจิตตกเขาหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้
เขาเหมือนเขาขาดเขาโหยหาอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเขาว่าอย่างนี้
คุณเอมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ลองไปพบจิตแพทย์ไหม
คือต้องบอกก่อนว่าที่ต่างประเทศนะครับการพบจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติใช่ใช่
คือสมมุติว่าคุณเครียดมากหรือว่าคุณหาคำตอบอะไรไม่ได้
บางทีเขาอาจต้องการคนไกด์ใช่ไหมครับก็พากันไปหาจิตแพทย์
ทีนี้เนี่ยก็พอไปหาเสร็จปุ๊บก็มีการไต่ถามสอบสวนทั่วไป
ว่าเออเป็นมายังไงบ้างอากงอาการอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณหมอก็ถามเขาถามคุณคุณเคนะครับแต่คราวนี้พี่แจ๊คมันเป็นอย่างนี้ครับ
มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำถาม บรรยากาศในการพูดคุย หรืออะไรไม่รู้
อยู่ดีคุณเคเขามีอาการเหมือนเขาร้องไห้ แล้วก็แบบเหมือนเอามือเนี่ยปิดหน้าตัวเอง
แล้วคุณเอมเขาบอกเขาได้ยินสองหูนะครับเต็มสองหูเลยว่าคุณเคพูดว่า

ในห้องที่คู่พูดคุยกับจิตแพทย์อยู่
ใช่ตอนนั้นมีอยู่สามคนใช่ไหมจิตแพทย์คุณเคแล้วก็คุณเอมใช่ไหมครับ
เขาบอกว่ากูอยากเจอแก้วคือไอ้คำพูดคำนี้มันปกติพี่แจ๊คมันไม่น่าตกใจหรอก
แต่ที่มันน่าตกใจคือแฟนเขาพูดภาษาไทยไม่เป็น
อ้าวอ๋อไม่เคยพูดภาษาไทยเลย

คือแฟนเขาเนี่ยเคยไปเมืองไทยอยู่ประมาณสองสามครั้ง

ครั้งสองก็คือจะไปหาเพื่อนเขาเรื่องธุรกิจนี่แหละ อืม
ซึ่งคงไม่ใช่มีการเรียนภาษาพี่แจ๊คใช่ไหม
แล้วคำว่ากูอยากเจอแก้วมันก็ไม่ได้อยู่ในอะไรที่ต้องไปเรียนรู้
ใช่คือมันเป็นคำที่แบบเราต้องแบบเป็นในระดับหนึ่งแล้วพูดได้ใช่ไหม

แล้วคุณคุณเอมบอกว่าไอ้คำที่เขาพูดออกมาเนี่ยค่อนข้างชัด

ไม่ใช่ฝรั่งพูดแบบกูอยากเจอไม่ใช่

กูอยากเจอแก้ว
แต่เสียงเขาเย็นเย็นนะครับแบบเหมือนแบบก้มหน้าเอามือปิดอย่างเงี้ยนะครับตามที่เขาเล่าแล้วก็แบบว่ากูอยากเจอแก้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
โอเคคุณเอมเขาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ
จิตแพทย์เขาก็มองดูอาการบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียด
เครียดจัดเขาก็เลยให้ยาลดเครียดมาแล้วก็ นัดมาเพื่อให้มาบำบัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยโอเคเขาก็พากลับบ้าน โอเคหลังจากที่มีการเทคยา หลังจากที่มีการมาบำบัดมาพูดคุยเนี่ยมันก็มันก็ดูเหมือนดีขึ้นพี่แจ๊ค ก็อาการอะไรมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็คือเบาๆลงหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่สนิทเหมือนกัน มันก็ยังมีมันก็ยัง

ไม่ได้มีอะไรโกหกใช่ไหมไม่ได้มีอะไรที่ไม่โอเคเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรแอบใช่ไหมไม่ได้แอบไปมีกิ๊กใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับคุณเคเขาบอกว่าไม่มี ไม่มีเขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าอยู่พูดบ่อยๆเนี่ย มันจะต้องโกรธกันนะ พอบอกไม่มีคือไม่มีอะโอเคเรื่องนี้ก็จบไป จบไปนะครับ ก็ตามภาษาผู้หญิงกับพี่แจ็ค เรื่องมันคาใจเนาะมันก็ไม่เคลียร์ มีอยู่วันนึงเขาก็ โทรศัพท์นะครับน่าจะอาจจะเป็นไลน์หรือ
คุยกับเพื่อนสาวเขาที่เมืองไทย ว่าอาจจะเมาส์มอยเรื่องคุณคุณแฟนได้ฟังว่าเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะดูแปลกๆเหม่อๆลอยๆอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยมีพูดอะไรอย่างนี้ออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เพื่อนเพื่อนของคุณเอมที่อยู่เมืองไทยที่เป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า เอาตรงๆป่ะ แปลกๆอะ โดนของป่ะวะ คือผมว่าจริงๆ อืมอืม อืม

คุณคุณเคเขาบอกว่า อืมก็ไปสิก็ไปก็ไปนะครับคราวนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็โอเค เดินทางมาที่เมืองไทยเสร็จนะครับ พอเดินทางมาที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเจอกับเพื่อนของของคุณเอมนะครับแล้วก็เจอกับน้องชายคุณเอมนะครับก็ตาม step พี่แจ๊คตามที่เขาคุยกันไว้ ก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีอะไรแปลกๆไหมสิ่งแรกที่เราต้องทำคือก็พาไปวัดซะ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

น้องชายคุณเคเขานั่งอยู่ข้างหน้านะครับน้องชายคุณแอมก็นั่งอยู่ข้างหน้า
ส่วนคุณแอมเองนี่ก็นั่งอยู่ข้างหลังกับคุณเค
นะครับ คราวเนี้ย คุณคุณเคเองเขามีอาการแบบ
รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยอยากไปในครั้งนี้มากเลยพี่แจ๊ค
อารมณ์เหมือนกับแบบกลับได้ไหม

สักพักหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาบนรถเลยว่ากลับ

แล้วสักพักนึงทุกคนก็แบบมองหน้ากัน
แต่ทุกคนก็ปลอบว่าใจเย็นสิ
ไปเที่ยวจะคิดอะไรมากอะไรอย่างนี้นะครับ
น้องชายที่นั่งอยู่ประกบกับข้างกับคนขับ
ก็บอกเพื่อนของคุณคุณแอ๋มว่าให้เร็วนิดนึงใช่ไหมครับ
คุณแอ๋มข้างคุณเคก็ปลอบว่าเออใจเย็นนะอย่าคิดมากอะไรอย่างนี้
ไปเที่ยวไงเออเดี๋ยวก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สักพักนึงเขาก็ก้มหน้าเหมือนร้องไห้

หายใจไม่ออกเนี่ยต้องพายูพาอายไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมเนี่ย
ยูเทิร์นกลับตอนนี้เลยอะไรอย่างนี้ไปโรงพยาบาลหน่อยอะไรอย่างนี้
คราวนี้ด้วยเสียงลบเล้าของคุณเคนะครับ
ทุกคนเขาก็เลยคิดว่าอาการไม่สบายมันกำเริบหรือเปล่า
คือมีอาการทางด้านร่างกายหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เขาก็ยูเทิร์นรถให้คือเพื่อที่จะแวะไปหาหมอก่อนใช่ไหมครับ
คราวนี้พอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บพี่แจ๊คแปลกไหม
เมื่อกี้ยังป่วยอยู่นะพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บหัวเราะ เฮ้ย หัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ยหัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ยปกติอย่างเงี้ย คุณก็มองหน้า

เขาบอกอย่างนี้นะครับจนกระทั่งขับรถไปขับรถไปเสร็จปุ๊บพอจะถึงพอจะถึงหน้าวัดนะครับ
ประตูวัดจะเข้าพอดีว่าเขาก็จอดรอที่ให้คนให้คนเดินออกมา
คือเขาพูดภาษาอังกฤษนะครับพี่แจ๊คแต่แปลเป็นภาษาไทยว่ามันไม่อยู่หรอก

แต่ทุกคนก็มองหน้ากันบอกว่าสงสัยเขาพูดเรื่องอื่น
เพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษามันเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาไทยอะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม

สักพักหนึ่งก็เลยถามกับพระที่เดินเข้ามาหานะครับ

หลวงพี่คนนี้เขาก็บอกว่าอ๋อจะมาหาท่านใช่ไหมครับ
พอดีต้องขอโทษทีว่าเมื่อเช้าท่านเพิ่งอาภาษณ์
ลูกศิษย์เพิ่งพาไปส่งโรงพยาบาล

ไอ้คำพูดนี้พี่แจ๊คใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้คำพูดที่ยูพูดมานี่ความหมายคืออะไร

ทุกคนก็แบบโอ้ตายแล้วเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว

ก็ต้องพากันกลับก่อน ก็พากันกลับก่อนนะครับ
ก็มาประชุมนั่งประชุมกันเลยว่าจะเอายังไงดี
มีอะไรบ้างไหมที่จะสามารถช่วยเขาก่อนได้

และยิ่งคุณเคเองกับคุณแอ๋มเองเนี่ยก็ไม่มองหน้ากันด้วย

ทีนี้เนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็พูดกันขึ้นมาว่าแบบ
ยังไงวันนี้ก็ต้องเคลียร์กันให้ได้ อยากจะรู้ว่ายูไปทำอะไรมา
ยูต้องบอกนะคุณเคเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้ทำอะไร
เขาก็ปกติดีอะพูดอะไรอีกแล้วถามอีกแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องนี้ก็คุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้
คุณแอ๋มเองเขาก็แบบว่าขยันขยอจนวันนั้นพี่แจ๊คมีการลงไม้ลงมือ
ปกติคุณเคก็เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักกับแฟนมาก
วันนั้นก็เหมือนมีการตบตบหน้าอย่างรุนแรงไปครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าพอเหอะ
เขาบอกว่าเขาขอเขาว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะ
ขอเลิกเลยเหรอ ขอหย่าเลยเหรอ ขอเลิก ขอเหมือนเหมือนขอเลิกประมาณนี้พี่แจ๊ค
เราไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าฉันก็ทนเธอมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้เดี๋ยวไอจะให้ยูให้เวลาอยู่
ถ้ายูมีของยูอะไรที่นู่นยูกลับไปเก็บของให้เรียบร้อย
ในระหว่างอยู่กลับไปที่นู่นไอจะอยู่ที่เมืองไทย ไอจะอยู่ที่เมืองไทยแล้ว
แล้วหวังว่าเรื่องนี้เราจะไม่ต้องคุยกันอีก
แล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่าเรื่องอะไรเขาพูดอย่างนี้
แล้วตัวของคุณแอมเองบอกเฮ้ยเรื่องแค่นี้มันจำเป็นต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นี้มันหลายครั้งแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับ
เขาบอกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาอย่าเพิ่งติดต่อกันนะช่วงนี้
เขาอยากใช้เวลาส่วนตัว คุณเคเขาก็ เอาข้าวของออกจากที่พักนะครับ
แล้วก็คือไม่ทราบว่าเขาไปไหนแหละนะครับ
คุณแอ๋มเองเนี่ยเนื่องจากพอเขามาประมวลสถานการณ์อยู่แล้ว
เพราะเนื่องอาจจะแบบไม่สามารถที่จะฉุดลั้งอะไรกันไม่ได้นะครับ
ก็เลยโอเคตัดสินใจว่าคงจะต้องบินกลับนะครับ
บินกลับเพื่อไป เก็บของของตัวเอง
และอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่ต้องไปล่ำลาคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณเคเองกับคุณแอ๋มก็รักไข้กันนะครับ
ก็ก่อนกลับก็มีการแลกคอนแท็กอะไรกันไว้นะครับ
คราวนี้พี่แจ๊คในขณะในวันที่คุณแอ๋มเองเขากลับไปอยู่ที่แคนาดา
เขาก็วางโทรศัพท์ไว้อยู่ข้างของเขา

สักพักหนึ่งพี่แจ๊คมันมีไลน์ไลน์หนึ่งเขาเด้งขึ้นมา
ก็เป็นตัวการ์ตูนตุ๊กตาทั่วไปไม่รู้ว่าใครนะครับ
คราวนี้ไลน์นั้นเขาก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ว่า
เขาบอกว่าพี่คะกรุณาช่วยเก็บของทุกอย่างให้เรียบร้อย
ให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะไม่ต้องเหลือเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่หนูมาอยู่เนี่ยหนูไม่ค่อยชอบเห็นของใครหนูรังเกียจ
เฮ้ย แรงอะ
หมอว่ารังเกียจเก็บให้เรียบร้อยนะ
คราวนี้ด้วยความที่อาจจะเป็นคุณผู้หญิงอย่างที่เราทราบกันดี
ผู้หญิงเขาแรงเขาก็เลยไปมันอาจจะไปเหมือนสะกิดต่อมนะครับ
เขาก็ถามไปเร็วคำเดียวตรงเลยแก้วใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบมาคำเดียวตรงเหมือนกันว่าอืม อืมแค่นั้นเอง
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการสนทนากันอีกนะครับ
คราวนี้คุณแอ๋มเนี่ยเขาก็รู้ในใจว่าโอเคเรื่องมันคงเป็นแบบนี้แหละนะครับ
เขาก็มีการเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วก็กลับมาเมืองไทยนะครับ
พอกลับมาเมืองไทยอยู่สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ทราบว่า
ตัวของคุณเคเนี่ยเขาก็กลับไปแคนาดา โดยที่มีผู้หญิงคนนี้ไปด้วย นะครับ
ทั้งคู่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับไม่ได้มีการติดต่อกัน
แต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกพ่อแม่ของคุณเคเองเนี่ยเขาก็ชอบคุณแอ๋มนะครับ
ก็อาจจะมีการไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างแต่ว่าไม่ได้คุยคุยกันอะไรมากมายนะครับ
กระทั่งเรื่องราวพี่แจ๊คมันผ่านไปสักระยะหนึ่งก็นานพอสมควรนะครับ
คุณแอ๋มเขาบอกว่าช่วงนั้นเขาตอนนั้นเขาก็อยู่ในโหมดที่ทำใจได้ไม่ทำใจได้อยู่ครึ่งนะครับ
เขาบอกว่าช่วงนั้นเขาฝันพี่แจ๊คเขาฝันบ่อยมากเลย
เขาบอกว่าเขาฝันว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าบ้านเขายืนอยู่หน้าบ้านของเขาอะนะครับ
ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวแปลกพี่แจ๊คแต่งตัวแปลกคือเหมือนผู้หญิงคนนี้ใส่จีวรใส่จีวรพระ

แล้วอันนี้สภาพแบบผู้หญิงตัวดำเมี่ยมพี่แจ๊คผมยาวตัวสกปรกอะไรอย่างนี้

ยืนอยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็ยืนเฉยไม่พูดจาอะไร ในฝัน ในฝันนะครับ
ในฝันคุณแอ๋มเขาก็ทักไปบอกว่าตะโกนถามใครมาทำไมมีธุระอะไร
ฝันเขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นพูดว่าเขาใช้กูมาเก็บมึง
เสร็จปุ๊บคุณแอ๋มก็ตื่นขึ้นมาความฝันเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พี่แจ๊คเกือบทุกคืน
ตลอดเวลาที่เขาเป็นอย่างนี้เกือบทุกคืนเป็นเดือนเดือนเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ไหว

คราวนี้ไม่รู้ว่าเขาไปทราบได้ยังไงขึ้นมา
รู้จักทางเพจผม ก็เลยเป็นที่มาที่เขา ทักมาเช่าวัตถุมงคลในตอนแรก อ่าอ่า
คราวนี้พอเขาเช่าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขานำไปพกติดตัว
กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้
ไม่ฝันถึงสิ่งนี้อีกเลย
ทำให้เป็นที่มาของการที่ว่าเชิญผมมาดูห่วงจุ้ย
บอกว่าเขาก็ได้รับข่าวข่าวหนึ่ง
จากคุณพ่อคุณแม่ของทางคุณเค
ท่านบอกว่า รู้ไหมตอนนี้เคตายแล้วนะ

เป็นการตายแบบฆ่าตัวตาย

สภาพศพของคุณเคคือเป็นการตายแบบเปลือย
แล้วร่างกายของคุณเคพี่แจ๊คมีรอยขีดขวนเหมือนกับแบบ
คือถ้าให้เดานะเหมือนกับเหมือนกับเหมือนมีอะไรมาขวน
เหมือนเราอาจจะเอาของแหลมมาขีดขีดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แล้วที่เป็นแปลกกว่านั้นคือที่ปากของเขา

แล้วที่ปากของเขาเนี่ยเขาจะมีคล้ายเหมือนพระอยู่เหมือน

แล้วจี้พระอันนั้นน่ะกัดอยู่ในปากแล้วก็ตายอย่างนั้น

ใช่ใช่ครับเสร็จปุ๊บคุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่าเนี่ย
เคเขาตายแล้วนะอย่างที่บอกแจ้งมาเสร็จ
เขาบอกว่าโอเคถ้าถ้าแบบว่ายังยังแบบมีความรักความคิดถึงความผูกพันก็
ถ้าอยากจะมาก็มานะอะไรอย่างนี้
ทางคุณแอมเองเขาก็รีบไปนะครับพอไปถึงที่ที่แคนาดาเสร็จก็มีการได้ร่วมงานศพนะครับ
คราวนี้สิ่งที่คุณแม่คุณพ่อคุณเคเนี่ยเขายื่นให้คุณแอ๋มเนี่ย
ก็คือจดหมายลาตายของคุณเค

มาอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่แจ๊คใจความสำคัญจะเป็นอย่างนี้ครับ
แจ๊คจำผู้หญิงที่ทักเข้ามาในอินบ็อกซ์ของคุณแอมได้ไหมครับ

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณเค

แก้วคนนี้มาอยู่กับคุณเคที่แคนาดาเนี่ย

อ่าเสร็จแล้วคราวนี้พี่แจ๊คในในเนื้อจดหมายนะครับ
เขาก็เขียนระบายความรู้สึกของเขาทั้งหมด
เขาบอกว่าเขาโดนผู้หญิงที่ชื่อแก้วเนี่ยหลอก

พี่แจ๊คจำเพื่อนของคุณเคที่อยู่เมือง

กับคุณแก้วเนี่ยเขารู้กัน

คุณเคกับเพื่อนชาวต่างชาติของเขาเนี่ย
ก็ทำธุรกิจบางอย่างร่วมกัน

เสร็จแล้วผมไม่ทราบว่าอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์
หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการขัดอะไรกันสักอย่างหรือเปล่า

เพื่อที่จะให้คุณเคเขามีปัญหานะครับ

หรือว่าจริงแก้วเนี่ยก็คือเด็กของเขา

แล้วก็ทำให้เคนเกิดความไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต
คราวนี้เสร็จปุ๊บแก้วเนี่ยก็เข้ามาอยู่กับเค
จนกระทั่งตัวของคุณเคเองเนี่ยเขามีความรักความชอบ
แล้วก็บวกถึงบวกกับสิ่งที่เขาทำก็คือเสน่ห์ด้วย

คราวนี้พอคุณเคเอาแก้วมาอยู่เนี่ยนะครับ
แก้วเขาก็เริ่มออกลายออกฤทธิ์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอย่างเช่นหลอกให้อย่างนั้นอย่างนี้

จนคุณเคเขารู้สึกว่าเขาโดนหลอกไปเยอะ
แล้วเขาเสียทุกอย่างไปเลยนะครับ
เขาก็เลยแบบเสียใจมากว่าเขาตัดสินใจผิด
เขาก็เลยฆ่าตัวตายนะครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
ไอ้การตายมันก็แค่การฆ่าตัวตายปกตินะครับ
ส่วนจะเรื่องเปลือยอะไรอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่คราวนี้ปัญหาคือไอ้ของที่อยู่ในปากเนี่ยที่กัดอยู่มันคืออะไรมันคืออะไร
ทีนี้เนี่ย คุณคุณเอมคุณเอมก็บอกว่าเขาเองเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า
หลังจากที่คุณเคกลับมาจากเมืองไทยเนี่ย
คุณเคก็พกสร้อยเส้นนี้มาใส่ตลอดอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าให้เขากลับไปย้อนคิดเนี่ยเขาเห็นสร้อยตัวนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ

แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ดูชัดสักทีหนึ่งนะครับ
แต่คราวนี้ไอ้สร้อยเส้นนี้พี่แจ๊ค ก็คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่า
สร้อยเส้นนี้เขาเก็บไว้นะอยากจะดูไหมเขาก็เอามาให้ดู
มันเป็นพี่แจ๊คสร้อยเส้นนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นรูปผู้หญิงอยู่ข้างในพี่แจ๊ค
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็แบบผู้หญิงในนั้นนะเหมือนกับมีผ้าเหลืองพัน
เฮ้ย คล้ายๆกันคล้ายๆกันในฝันไหม คล้ายๆกันไหมเออนั่นแหละ
นี่แหละครับมันก็คือพอเขาทราบว่าโอเคสุดท้ายแล้ว
ทางคุณเคเองก็โดนทั้งแก้วโดนทั้งเพื่อนเขาเนี่ย
หลอกปั่นหัวจนกระทั่งเสียผู้เสียคนเสียงานเสียการไป
แล้วก็เราเราก็คาดกันว่านะครับไอ้สิ่งที่เขาพกติดตัวไว้เนี่ย
จนเขามีไว้กับตัวเองแล้ว

สุดท้ายจึงลงเอยแบบนี้

คือมีหน้าที่ในการมาหลอกเพื่อที่จะ

คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาเมืองไทย
แล้วมาคุยธุรกิจกับเพื่อนคนนี้
กลับไปก็อาการเปลี่ยน

มันคล้องอยู่ในคอของคุณเคตลอดเวลา

ไม่เคยได้ยินอะไรลักษณะแบบนี้มาก่อน

ถ้าเรามองในเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
มันอาจจะเป็นคุณสัยมนต์ดำในแขนงหนึ่ง
ซึ่งมันต้องมีคนที่ทำตรงนี้โดยตรง
เช่นแก้วอาจจะไปรู้จัก
คือถ้าเป็นฝรั่งอะไรผมว่า

แต่คนที่นำพาเรื่องนี้มาน่าจะเป็นแก้ว

แก้วน่าจะไปรู้จักกับคนที่เป็น

ซึ่งเอามาเพื่อเอามาสะกด
ทำให้คิดถึงทำให้หลง

ผลประโยชน์

ถ้าอยากจะได้ของของคนคนหนึ่งที่

ก็ยังทำกันได้นะ
ผมว่าจริงแล้วน่ากลัวกว่าผีครับ

นี่คือเรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำนะครับ
ที่อยู่ในธีมของเราในเดือนมิถุนายนนี้
และนี่คือการปิดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ

ถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
สมมุติว่าคนที่เขาดูอยู่

บางคนไม่รู้อะบางคนไม่รู้ว่า
สิ่งที่ตัวเองเอามาเอามาบูชา

เรามีอะไรป้องกันได้ไหมในศาสตร์ของห่วงจุ้ย
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องพูดถึงประเด็นแรก
คือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณเอามาจากไหน

มันมาจากไหนมาจากผู้ที่เป็นคนดีหรือเปล่า

สิ่งใดก็ตามแต่ที่ไม่ใช่คุณพระ
ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าที่มีตนมีชื่ออ่า
เราไม่นิยมให้นำมาบูชา
เพราะในหลาย ๆ เคสที่ผมไปตรวจบ้าน
แล้วก็มีเขาเรียกว่าสายผีสายพรายสายพูดอะไรพวกนี้
เราก็จะขัดใจทุกคนนะครับก็คือให้เอาออก
สุดท้ายเมื่อเอาออกไปแล้วเนี่ยก็ดีขึ้น ครับพี่แจ๊ค
แต่ถ้าเคสที่เลวร้ายเลยคือเอามาด้วยความไม่รู้อะ ครับ
อย่างนี้เคสมาคือเอามาแล้วไม่รู้ที่มาที่ไป
อันนี้ก็พูดยากว่าจะป้องกันยังไงเพราะไปรับมาแล้ว

ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเราให้ทำพิธี

ถ้าเป็นเมืองไทยอาจจะเรียกว่าถอนของอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่

โดยเฉพาะศาสตร์ของห่วงจุ้ยศาสตร์ในเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
มันคือมันคือเรื่องที่มันมันคู่ขนานมันไปด้วยกันอะ

ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าห่วงจุ้ยมีไว้ทำไม
มีไว้เพื่อแก้ไงแก้ของพวกนี้
แก้หลักการที่ไม่ดีแก้สิ่งที่ไม่ดี
หรือว่าแก้ของที่ไม่ดีที่ครอบครัวนั้นเนี่ยกำลังเผชิญอยู่

แต่บางทีถ้ามันแก้ไม่ทันเหตุการณ์มันก็จะเลวร้ายอย่างนี้

ที่สำคัญคือเรื่องพวกนี้ผลสุดท้ายมันจบไม่สวยสักครั้งหนึ่ง

คนที่ทำก็ต้องได้รับผลกรรมของตัวเอง
อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง

และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสินแสเอ็กซ์

ที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ถือว่าเป็นการปิดท้ายเดือนมิถุนายนนี้
กับเรื่องราวของคุณสัยมนต์ดำ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

วันศุกร์หน้าเราก็จะกลับมาล้อมวง

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้
พร้อมกันทุกคืนวันศุกร์
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง

สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลานะครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ขอบพระคุณนะครับ เช่นกันครับ รับชมเรื่อง
กับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ